คุณผู้ชมครับไปที่เชียงใหม่เขามีการบุกไปจับคลินิกเถื่อนไปตั้งอยู่กลางป่า
รักษาฟรีทุกโรคและส่วนใหญ่คนไปรักษาเป็นต่างด้าว
แล้วมีน้ำมันกัญชาแจกให้ฟรีด้วยคุณผู้ชม
แล้วเปิดมาแล้ว เจ็ดถึงแปด ปีด้วยกัน
โอ้โหฟังแล้วก็ช็อกหลายเรื่องหลายประเด็นนะฮะ

นี่มัน เป็น ถูก ต้องตั้งแต่ปีห้าหกนู่นนะครับเจ็ดถึงแปดปีแล้วเหรอ เปิดมา

แล้วเนี่ยฮะสร้างจากเป็นเพลิงไม้ก็มีอะไรพัฒนาขึ้นมาเยอะแยะไปหมด
ฝ่ายปกครองพร้อมด้วยสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ตำรวจภูทรแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ไปตรวจสอบคุณดูสิมีเตียงผู้ป่วยด้วย
นะฮะที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ในกลางป่าบ้านป่าแงหมู่เจ็ดตำบลขี้เหล็ก
เมื่อวานเข้าไปตรวจสอบมีเตียงให้คนป่วยนั่งด้วย
จากการตรวจสอบที่นี่เป็นอาคารชั้นเดียวเปิดไว้สำหรับการรักษามีเตียงคล้ายผู้ป่วยอยู่ข้างในสองเตียง
ข้างนอกก็มีเตียงมาอีกห้าเตียงพร้อมทั้งมีเข็มฉีดยาเวชภัณฑ์ยาต่างๆเครื่องบดยา
ยาสมุนไพรแบบผงแบบแคปซูลบรรจุในซองมากกว่าหนึ่งร้อยซอง
แล้วก็มีบ้านชั้นเดียวอีกหนึ่งหลังเอาไว้เก็บยาสมุนไพรจำนวนมาก
มีผู้แสดงตัวเป็นคนดูแลคือนางอรุณวันนวลจันทร์อายุสี่สิบเก้าปีครับ
แล้วเขาก็บอกว่าที่นี่เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้การแพทย์พื้นบ้านและแพทย์ชนเผ่าสมุนไพร
รักษาผู้ป่วยจากโรคต่างด้วยศาสตร์แพทย์แผนไทยทั้งนวดครอบแก้วแล้วก็ให้ยาสมุนไพร
แล้วก็บอกด้วยว่าที่นี่ยังไม่มีใบอนุญาตอย่างถูกต้องในการประกอบสถานพยาบาล
แต่อยู่ระหว่างการขอนะฮะเขาเปิดแบบรักษาฟรี
ถ้าผู้ป่วยหรือญาติจะมอบอะไรให้ขอเป็นทรายกับปูนแล้วกัน
จะได้ไปสร้างเป็นพื้นที่ที่มันดีต่อไปนะครับ
ส่วนที่มีการบอกว่าแจกน้ำมันกัญชาฟรีแล้วก็สมุนไพรที่มีส่วนผสมของกัญชาก็ยอมรับว่าแจกจริง
แต่แจกเพียงครั้งเดียวแล้วเป็นน้ำมันกัญชาที่เหลือจากงานวิจัยของอาจารย์ที่มีชื่อดังที่เธอนั้นเป็นลูกศิษย์อยู่เท่านั้น
และอาจารย์ก็มอบให้ยืนยันว่าไม่มีการซื้อขายนะครับ
ด้านสาธารณสุขอำเภอแม่ริมบอกว่าสถานที่นี้เปิดให้บริการเข้าข่ายเป็นสถานพยาบาล
เพราะมีเตียงคนไข้มียามีขวดน้ำเกลือแต่ไม่มีใบอนุญาตก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดตามพรบสถานพยาบาล
ส่วนการสั่งจ่ายยาตำรับยาที่เป็นกัญชาด้วยหรือว่าน้ำมันกัญชาต่าง
ต้องจ่ายโดยแพทย์และเพศรัชกรเท่านั้นที่ผ่านการอบรม
และต้องเป็นสถานพยาบาลที่ได้รับอนุญาตแล้วเท่านั้นด้วย
ส่วนกรณีนี้ถือว่ามีความผิดเช่นเดียวกัน
แล้วที่มันตกใจคือเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะ เจ็ดแปด
ปีเข้าไปแล้วผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นต่างด้าวนะ
จริงแล้วเขาบอกว่ามีผู้ป่วยคนหนึ่งเคยมีอาการช็อกมารักษา
จนสามารถกู้ชีพขึ้นมาได้แล้วก็มารักษาหายไปแล้วสองครั้ง